อะ คุณอรัชพรคะ ชอบทานหมูกระทะไหมคะ?

มีเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้คนชอบรับประทานหมูกระทะนะคะ
อาจจะต้องอุ๊ยทานดีไหมยังไงดี
เจอสิ่งแปลกปลอมนานทีค่ะโชคดีไป
ไม่กินหมูไม่กินเนื้อจนนั่งจะเป็นลมอยู่นะ
กินน้ำแดงไปเลยค่ะตอนนี้หยิบน้ำแดงขึ้นมาดื่มค่ะ
เออนะคะแต่ไปดูเหตุการณ์นี้ก่อน
ในโลกโซเชียลเขาเจออะไรบางอย่างอยู่ในเนื้อหมูในหมูกระทะ

งงเลยกู
คุณอรัชพรสงสัยว่าซอสหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ข้างในบอกมาว่าเห็นไหมล่ะอุตส่าห์ซูมให้ดูขนาดนี้
ตัวสีขาวขยับขยับทางขวา

นี่นี่ขยับลงมาอือ มกำลังเดินอย่างมีความสุข

สิ่งต่างๆ ใช่ค่ะ เป็นสิ่งนั้นแหละค่ะ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชายหนุ่มรายหนึ่งนะคะ ถ่ายเก็บไว้ได้ขณะกินหมูกระทะอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่ง

จู่ซูมเข้าไปเห็นบางอย่างแปลกปลอมอยู่ในเนื้อหมูค่ะ
ก็เลยควักโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย

ไม่เห็นหรอกอาจจะแบบคือเรา มันไม่เห็นอะ อาจจะกินไปเลยอะ
ดูว่ามีอะไรดิ้นอยู่แล้วก็คงพลิกเอาอะพลิกพลิกพลิก เขาเก่งเก่งเขาสังเกตแบบดีอะ
ถูกต้องเห็นซูมเข้าไปนะคะ
มีชีวิตสิ่งนี้คล้ายกับพญาติที่กำลังโดนความร้อน
ก็ดิ้นกันพลาดเลยทีเดียวนะคะ
คลิปนี้ก็ถูกแชร์กันทั่วสังคมออนไลน์

ขอเตือนภัยสำหรับคนชอบกินหมูกระทะ
เจอแบบนี้ถึงกับต้องเช็คบินหนี
พญาติตัวเป็นๆร้านไหนดูเอาเอง
พิจารณาเอาเองว่าสกปรกมากน้อยแค่ไหนค่ะ

ทำลายชีวิตการกินเนื้อย่างการกินอะไรของดิฉันมากตอนนี้
เมื่อวานคุณทำลายชีวิตการกินปลาร้าไปแล้วหนึ่ง
วันนี้คุณทำลายกันทำลายชีวิตการกินเนื้อย่างหมูย่างกระทะ
แต่มันเล็กมากแบบ ใช่ค่ะ
ช่างสังเกต อื้อหือนี่ไงแต่พอยิ่งซูมก็ยิ่งเห็นชัดเลย
โอเคเราอ่านต่อกันดีกว่า อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญว่าไง
ถูกต้องอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะคะ
เซเลบบนโลกโซเชียลผู้เชี่ยวชาญ
ที่ก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
ก็ชี้แจงเรื่องนี้มาโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ
บอกว่าพิจารณาว่าสิ่งที่เห็นนี่มันอะไรกันแน่นะคะ
โดยอาจารย์เจษดาเนี่ยมองว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นไข่แมลงวันค่ะ

เขาบอกเป็นไข่แมลงวันนะคะอาจารย์เจตวิเคราะห์มา

ใช่เขาบอกว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยก็แสดงถึงความไม่สะอาด
ของการเก็บรักษาวัตถุดิบภายในร้านอยู่ดี
ซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยถ้าปรุงสุกก่อนรับประทาน
ก็ถือว่าไม่อันตรายต่อสุขภาพนะคะ
เนื่องจากไข่แมลงวันอาจจะกลายเป็นโปรตีนชนิด หนึ่งนี่ไง
อาจารย์ บอกว่าแต่ แต่มันเป็นประโยชน์ถ้ามันสุกแล้ว อ๋อเป็นประโยชน์ ค่ะ

เวลาคุณออกกำลังกายคุณต้องกินโปรตีนเยอะ
คุณแต่เอาจริงเวลากินเนื้อย่างอะไรอย่างนี้
มันก็ต้องกินแบบสุกมากมันก็จะเหนียวมันก็ไม่อร่อยใช่ไหมล่ะ
แล้วสุกนี่มันต้องขนาดไหนต้มเหรอ?

อะ อืมนะยิ่งจริงๆถ้าถ้าหมูเนี่ยเฟื่องกินสุกมากแต่ทั้งเป็นเนื้ออย่างเงี้ย บางครั้งแต่ถ้าห

นั่นน่ะสิพี่ เอาไหนก็ต้องซูม ชาบูเราก็กินสุกมากไม่ได้
ต่อไปต้องพกแว่นขยายไปกินใช่ไหมคะ
แต่ต้องสุกนะคะ เพราะว่าถ้าปรุงไม่สุกเนี่ยก็จะเป็นอันตรายได้
จะทำให้ผู้บริโภคมีอาการท้องร่วงหรืออันตรายถึงชีวิต
เคยมีข่าวคนเสียชีวิตจากการกินอาหารปรุงไม่สุกมาแล้วเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการร้านค้า
ควรจะเก็บวัตถุดิบให้ได้สุขอนามัยเก็บให้ได้มาตรฐานนะคะให้สะอาด
แล้วก็ผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยก็ควรปรุงอาหารให้สุก
ก่อนรับประทานทุกครั้งด้วย
ถ้าไปร้านที่ดูอาจจะไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่

จำได้ว่าก่อนหน้านี้เฟื่องระดาเคยเอาคลิปที่เป็นแบบเขียงตลาดสดใช่ไหม

หมูก็กองอยู่ที่พื้นใช่ไหม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเอามาจากที่ไหน ถูกต้อง
กินกันไปเท่าไหร่แล้ว ไม่กลัวเพราะไม่กินหมูกระทะ
แต่อีกคนนึงบอกว่าจะไม่กินหมูกระทะอีกแล้ว
ค่ะก็เนี่ยก็นั่งเป็นลมไปด้วยกันไม่ต้องกินหมูเนื้ออะไรไม่ต้องกินเลย
มีคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาบอกว่าดูคุณเข็มมาสอนอ่านข่าวทั้งเช้าทั้งเย็นเป็นห่วง
แต่ก็ติดตามด้วยความรู้ดี ไหวไหมคะเขมมาสอนหนูค่ะ ค่ะ
มีน้ำแดงอยู่ใต้โต๊ะคุณผู้ชมค่ะและมียาดมวางอยู่บนโต๊ะ
ต้องเป็นแบบผู้หญิงที่สวย strong จริงๆ ที่แบบว่าแบบพอ

อย่าอย่าพูดอย่างนี้สิเดี๋ยวหยิบยาดมขึ้นมาเลยเดี๋ยวก่อน วันไหน

ดิฉันนั่งทำข่าวอยู่ถึงเย็นอ้าวเขมมาสอนเจอกันอีกแล้วเหรอ

นำมาแต่ง ข่าวเย็นตั้งใจว่าจะย้ายมา อยู่ที่นี่ละมานอนนี่เลยแล้วกันง่ายดี